ออกทางนู้นออกทางนู้น
พ่อมึงไม่บอกให้มันมา

ไม่ได้แล้วจัดระเบียบยากแล้ว
แถวอยู่นู่นแล้ว จัดไม่ได้แล้วระเบียบอะ ไอ้เลิฟ
คนไม่เจ็บ
ดีออกมา
เดี๋ยวตำรวจมา
จัดการเลย ผมเข้าบ้านนอนแล้วไม่ไหว ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ปวดหัว ไม่ได้แจกมันมาจากไหนไม่รู้
ไอ้พวก ที่เอาเอาเอาไปเป่า ผมไม่ได้ บอกว่าแจกอะไรเลยเขามากันเองยังงงเลย
ว่าไง เมื่อวานได้ไปแล้ว เมื่อวานได้ไปแล้ว

ไม่ได้ เออ ขอขอลูกโป้นะ ไปกับแม่ ขอลูกโป้ไหม ใครไปแจกอะ

ไม่ไหว
ผมอยากจะบอกว่าไอ้พวกที่เอาไปประกาศอะไรว่า
กติกาด้วยไม่นั้นก็เจ๊งกันหมด

จากที่ไหนกันคะ อยู่ในแถวดอนเมืองนี่ปะคะ

แล้วแล้วยังไงคะพี่นี่คือ
คือเมื่อกี้ของนั่นก็แจกไปรอบตอนนี้ฝั่งนั้นก็แจกของมาอีกรอบครับค่ะ

แจกเงินห้าร้อยแล้วข้าวสารอาหารแห้งครับ อืม

ก็ต่อทานได้ครับ รอบแรกก็เจาะไปแล้วค่ะ แล้วก็มีรอบสอง รอบ อันรอบ

มาไม่ทัน คนมัน เยอะ อ๋อคน แจก

บอกกันนะเห็นเขาคน เบียบเรียบร้อยเหรอคะ ใช่

แม่อยู่บ้านมันต้องกินอะ อืม แล้วรอบนี้ได้อะไรไปคะข้าว ข้าว
เขาเขาใช้วิธีการตรวจอยู่ยังไงคะพี่คน
แจกหมดแต่เขาเขียนเบอร์ สแตมป์แขวนไว้อะไรอย่างนี้เนาะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เดี๋ยวขอ โอ้มีมีมีมีคนมามาเยอะไหมคะพี่

เช้ามาไม่ทัน อ๋อในนี้พี่ก็เห็นเห็น
เห็นเห็นเขาโพสต์เฟซหรือมีคนบอกต่อก็เลยมาใช่ไหมคะพี่ ใช่ครับ

ยังไงคะมันมันหมดไปก่อนหรือว่ายังไงคะ หมดก่อนครับ

มีอะไรบ้างคะที่แจกไปเมื่อเช้ามีคนรู้จักมีพี่น้องมาไหม มี

มีตังค์ด้วย มีอาหารแห้งด้วยไหมคะพี่ ครับอุปละไม่

นี่ก็คือยังไงคะจะไปต่อแถวฝั่งนู้นไหมคะพี่?
ไปโตมาแล้ว ร้อนจัดผมเลยไม่เอา
มันเป็นมันเป็นฝั่งนู้นเป็นแค่ของหรือว่าอะไร

เงินห้าร้อยเหมือนเมื่อเช้า ค่ะ ก็เลยไม่ไปต่อแล้วดีกว่า ค่ะ มารอมาจากไหนคะเนี่ย ไม่มีครับ ครับ
พี่ แถวนี้ใช่ไหมอยู่แถวนี้ไหม ก็ราคา ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นเป็นใครเอาเงินมาแจกไหมพี่รู้ไหม

เป็นเป็นของใครคนคนที่มีใจบุญมาแจกเราครั้งเนี้ย

ว่าคนนี้คนที่มาแจกคือ

ได้รอบแรกพี่ ก็ได้ไป ค่ะ ได้ ได้ครับ
นี่มารอบสองก็ได้ข้าวได้ข้าวสาร

ค่ะ

แต่ว่า ได้แค่โลเดียวมั้ง ได้เลยมา เร็ว คนเย้ อะมาก อ๋อ เมื่อเมื่อเช้ารอบ มาช้าหรือว่ายังไงคะ มา แต่ไม่ได มาไวอยู่แต่ไม่ได้ คนมันเบียดกันตอน

ใช่ค่ะ แล้ว
แล้วเบียดกันแน่นอย่างนี้มันมีการดูแลอะไรยังไงไหมเราไม่

บียดกันอย่างนั้นอะ ไม่รู้ว่าเรามาก่อนเขาว่าเข้าแถวของเราไง

ใช่ เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ ค่ะ ก็เลยอยู่รอตรงป้ายรถเมล์

ได้รับได้ได้ข้าวสารเป็นใครคะพี่ที่เขามาแจกอะ มูลนิธิค่ะ อันนี้เป็นของมูลนิธิ

เป็นลูกน้องเขาหรือว่าไงคะลูกน้องเสี่ยโป้หรือว่าอะไรคะ ตัวเขาก็มา

ไหมคะ อืม เอาเขารื้อเต็นท์ทำไมอะ

เข้าไม่ถึง ค่ะ คนเยอะ
มาก เยอะ มาก แล้ว แล้ว

คนถามว่า จริงไหม ก็ มันไม่เป็นระเบียบ
โอ้ให้คนยืนติดกันขนาดนี้นะฮะ มันใช่หรือเปล่าเนี่ย
คือ นี่จริงมีแถวยาวไปจนนู่นนะฮะ อเมรีแอร์พอร์ตนะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่านี่คือ อะไรนะฮะอ่าตำรวจเขามาด้วยนะฮะ
ก็โอเคนะครับแต่ยืนติดแบบนี้นะฮะ ติดโลกนะครับทรงนี้ นะครับ
โอ้โห แล้วเขาจะ ยังไงอะน่ะติดโรคไหมเนี่ยอย่างนี้ เนี่ย
แดดร้อนหรือไม่สบายอีก ยืนติดกันอย่างนี้ คืออะไรครับ
รับของนะฮะ มีเต็นท์มานะฮะรับของแต่ยืนอย่างนี้นะฮะ

โล่งนะครับ ทรงนี้

อยู่นะครับ อ่าหางแถ